คุณผู้ชมครับชั่วโมงนี้เนี่ยกระแสความนิยมก็คงต้องยกให้ไอ้ไข่หรือว่าตะไข่แห่งวัดเจดี
เขามีสาขากันแล้วนะไม่ต้องบินไปไกลถึงนครศรีฮะอย่างชนบุรีเองก็มีเหมือนกัน
เอาชาวบ้านก็ไปนี่เห็นไหมฮะก็มีขบวนแห่
รูปปั้นของไอ้ไข่ไปเอาไว้ที่วัดก็มีไก่ชงไก่ชนกันไปนะครับ
นี่ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าประมาณห้าพันคนคุณผู้ชม
เออเดินทางไปวัดที่นี่ชื่อว่าวัดสังกษีตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
นะฮะภาพที่เห็นเนี่ยมันคือบรรยากาศแฮมรูปจำลองรูปปั้นไอ้ไข่นะฮะ
เอาไปตั้งไว้ชั่วคราวก่อนที่สาราหลังใหม่นะฮะ
ชาวบ้านสายบุญสายเหนือต่างนานาเนี่ยได้ร่วมกันนะฮะ
สร้างขึ้นมาเพราะว่าอะไรได้รับโชคติดต่อกันไปหลายต่อหลายงวดนะครับ
มีอาจารย์นบพลคงเขียวไปทำพิธีอันเชิญด้วยนะครับ
หลังจากนำรูปปั้นไอ้ไข่มาที่สาราหลังใหม่แล้วเนี่ย
ผู้หญิงคนหนึ่งครับเขาชื่อว่าคุณสวย ค่ะ ระหว่างที่ร่วมพิธีเนี่ยฮะ
อาการแปลกร้องไห้ฟูมฟายเหมือนอะไรเข้าสิงก็ไม่ทราบ
เจ้าอาวาสก็เลยต้องมาพรมน้ำมนต์ให้เธอก็บอกว่าดีใจดีใจ
พูดอยู่อย่างนี้นะแล้วก็นิ่งไปจากนั้นคุณสัวเองก็ไปจุดทูปไหว้ไข่
แล้วเธอมีอาการสั่นขึ้นมาอีกครับ สุดท้ายเนี่ยทำยังไง ค่ะ
เขาไปชูทงเสี่ยงโชคเอาไปดูครับ
เป็นเลขที่ไอ้ไข่ให้นะครับเป็นเลขหกแปดสองนะครับ
ผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นะที่ได้มาแล้วก็มาพูดให้ละกันทีนี้
นะแล้วหลายคนก็นี่ฮะไปจุดประทัดต่างนานาแล้วก็ไปดูเลขปลายประทัดกันไป
เขาก็โชว์ให้ดูแบบนี้
เขาก็บอกว่าเออหลังจากนี้ก็ไม่ต้องไปไกลที่นครศรีแล้วนะ

มาถึงที่เลยยังอยู่ที่ภาคตะวันออกอันนี้ที่ชนบุรีใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะไปต่อกันที่วัดคลองสองในตำบลหนองไม้แก่นที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ชาวบ้านทั่วทุกสารทิศนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก็มาเหมือนกันนะ
เนี่ยค่ะไปร่วมพิธีที่จัดอย่างยิ่งใหญ่
แล้วก็มีการถวายประทัดเนี่ยไปอีกหนึ่งหมื่นนัด
มีการจุดประทัดแต่คุณรู้ไหมคะระหว่างที่เขาจุดประทัดเนี่ย

ปกติเวลาจุดประทัดเนี่ยจุดหมดแล้ว
ปลายหางประทัดมันถึงจะหลุดออกมาใช่ไหมคะ
แต่ว่าอันนี้หางประทัดเนี่ยหลุดออกมาก่อนอีก
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนที่มาร่วมพิธีเชื่อว่า

ไม่ต้องรอนานมาก่อนเลยหลุดออกมากระเด้งออกมา
นายสดใสนักร้องชื่อดังบอกว่าหลังจากนี้จะนำรูปปั้นจำลองไอ้ไข่นะคะ
ไปถวายที่วัดไตรมิตรวรารามที่อำเภอพระสมุทรเจดี

ให้ครบจำนวนเก้าวัดตามที่เขาตั้งใจเอาไว้นั่นเองค่ะ

ว่าไม่ได้นะไปที่อ่างทองดีกว่า
ไปที่วัดใส่ตะบนป่างิ้วอำเภอเมืองนะฮะ
ทีนี้ก็มีไอ้ไข่นะฮะก็ทำพิธีบวงสวง
รับขวัญอันเชิญไอ้ไข่จากวิหารไปที่สาราข้างวิหารครับ
ชาวบ้านเขาก็ไปกราบไหว้ขอโชคลาภเหมือนกัน

เห็นเด็กผมจุกวิ่งไปวิ่งมา
เล่นกับม้าภายในวัดยามค่ำคืน
ชาวบ้านก็โอ๊ยไอ้ไข่มาแน่เลย
ต้องไปกราบไหว้จุดประทัดแก้บงแก้บน
หลายคนก็ได้สมปรารถนากันไป
มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณกรยาเขาบอกว่าเขาได้โชคมาแล้ว
ครั้งหนึ่งก็เลยเอาอาหารไปเลี้ยงชาวบ้านที่ไปนี่
ทุกคนที่ไปก็อิ่มท้องกันไปนะฮะ
อ้าวก็เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากกัน
จากเรื่องของความดังของกุมารไอ้ไข่นะครับ